คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศท้องฟ้าเปิดฟ้าสายแดดแรงแบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นการพยากรอากาศแบบชาวบ้าน
เขาชี้ว่าหลังจากนี้ค่ะจะมีฝนตกรุนแรงนะคะตกแรง
มีฟ้าร้องฟ้าผ่าร่วมด้วยแล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่
ซึ่งก็สอดคล้องนะคะจากการพยากรฝนที่ชี้ให้เห็นว่า
หลังจากนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนเข้ามาแทนที่ค่ะ
โดยเฉพาะวันที่ หกถึงสิบสอง นะคะ เนื่องจากมีร่องมรสุมนะคะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ
วกกับมรสุมฝนเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็มีห่อมความกดอากาศต่ำร่วมด้วย
ทำให้หลังจากนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปที่ประเทศจีน
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับทอนาโดนี่ค่ะ
ลูกใหญ่แบบนี้พัดถล่มนอกเมืองฮาบินทางตอนเหนือของประเทศจีนค่ะ
ทอนาโดลูกนี้นะคะเคลื่อนที่อยู่ราวครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม
ซึ่งถือว่านานนะคะทำให้บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ